เมื่อสักครู่นี้ก็ฆ่าสายตาแล้วลูกหาไปหายไปในเล้าเป็ด
แล้วก็หาไม่เจอก็ต้องร้องห่มร้องไห้แบบนี้เนี่ยนะคะ
อีกหนึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นที่กาลสินค่ะ
อันนี้เป็นคลิปนาทีชีวิตของหนูน้อยคนนี้จริง
เนี่ยค่ะแต่มีภาพกล้องวงจรปิดบันทึกไว้ได้เนี่ยค่ะ
ตกลงไปในบ่อน้ำแบบนี้แล้วขาเนี่ยค่ะ
พยายามดิ้นตะเกียกตะกายเพื่อที่จะพยายามออกมาจากบ่อน้ำนี้ให้ได้
แล้วเวลามันผ่านไปตั้งสามสิบวินาที
แล้วสุดท้ายค่ะจะเห็นว่าแม่นั้นนะคะ
เห็นพอดีเห็นจังหวะนาทีชีวิตพอดีวิ่งมาเลยค่ะ
วิ่งมาอุ้มลูกออกจากถังน้ำได้สำเร็จทันเวลา
แล้วก็เห็นว่าลูกปลอดภัยด้วยเนี่ยค่ะมาแล้วมาแล้ว
เห็นว่าเอาขาชี้โดเดแบบนี้พยายามดิ้นและจะเห็นว่า
ขาตอนแรกเนี่ยดิ้นแรงนะแต่หลังเนี่ย
เริ่มดิ้นช้าลงเหมือนจะหมดแรงแต่ว่าสรุปสุดท้ายค่ะ
อุ้มออกไปได้และคนที่มาช่วยคือแม่เนี่ยนะคะ
ส่วนคนที่เอาคลิปนี้มาโพสต์เป็นพ่อค่ะ เขียนแคปชั่นว่า
นาทีชีวิตของลูกผมเองแล้วก็ใส่รายละเอียดเกิดขึ้น
เที่ยงเมื่อวานนี้นะคะที่บ้านหลังหนึ่งในตำบลโนนศิลา
อำเภอสหัสขันกาลสิน และอยากจะให้คลิปนี้เป็นอุทาหรณ์
สำหรับคุณพ่อคุณแม่หรือครอบครัวไหนที่มีเด็กอยู่ในบ้าน
อย่าปล่อยให้เล่นตามลำพังค่ะอย่าปล่อยให้คลาดสายตาเลย
แค่ เสี้ยววินาทีก็อาจจะสูญเสียถึงชีวิตได้เนี่ยค่ะ
เป็นภาพช่วงที่คว่ำลงไปในถังพอดีเลย ก่อน